ส่วนเรื่องนี้ต้องมาขอเตือนหนุ่มที่มีความจริงใจ

แต่บางทีไปโดนหลอกเข้านะคะ

ให้ไปเนี่ยเป็นทรัพย์สินเป็นเงินทองรวมแล้วเกือบสาม

เกือบสามล้านแล้วอันนี้คือเจอหน้ากันด้วยนะ

ก็คิดว่าเราจะอยู่เป็นคู่ทุกคู่ยากกัน
สุดท้ายฝ่ายหญิงหนีไปมีแฟนใหม่ทิ้ง
หนี้ก้อนโตเอาไว้ให้อยู่คนเดียวเนี่ยค่ะ
เขาเลยต้องมาแจ้งความบอกคุณตำรวจช่วยผมที
นี่คือดิฉันเรียกคุณลุงได้ไหมนะ
สันทัศน์ทองอบอุ่นอายุหกสิบปีค่ะชาวอำเภอวังน้ำเย็นจังหวัดสะแก้ว
บอกว่าไปเจอผู้หญิงคนนึงทำอาชีพร้านเสริมสวยอะ
เป็นช่างเสริมสวยนะก็คบหาดูใจกันมาระยะหนึ่งแล้วล่ะ
ผมก็มอบความจริงใจให้มาตลอดเลยนะแต่ผู้หญิงคนนี้เขาหลอกผมอะ
สินที่ให้ไปนะซื้อบ้านเอื้ออาทรให้เอาไปทำร้านเสริมสวย
ซื้อฮอนด้าซิตี้รถยนต์ให้ห้าแสน ครับ
พอได้รถออกมาปุ๊บผู้หญิงบอกเอารถไปจำนำกันเถอะพี่
ก็เอารถไปจำนำเลยไม่พอ
รถหากินของผมอย่างเจ้ารถไถคูโบต้าคู่ใจโดนเอาไปจำนำอีกหนึ่งแสน
ครับ อีซูซูอีกแสนหกพันบาทก็จำนำอีก มาสด้าอีกหนึ่งคันยังไม่หมด หมดแล้ว
อืมมาสด้าอีกหนึ่งคันจำนำอีกอืมและสุดท้ายสิ่งที่เหลืออยู่คือที่ดิน
เอาไปจำนองอีกแปลงหนึ่งหนึ่งล้านบาทรวมรวมแล้วคือเกือบสามล้านนะคะ
โอ้โหแล้วมันไม่ได้กลายเป็นเงินงอกเงยอะคุณเพราะจำนำกับจำนองคือหนี้สินล้วน
ปัจจุบันสาวเจ้าหนีหายไปมีแฟนใหม่แล้วและทิ้งหนี้ก้อนใหญ่เอาไว้ให้
คุณลุงสันทัศน์เลยบอกว่าไม่ไหวแล้วคุณตำรวจต้องช่วยผมทีตำรวจก็บอกว่าแหมมันถ้าข้อกฎหมายก็คือให้ด้วยความเสน่หานะเนาะ
แต่เอาแบบนี้เอาหลักฐานที่มีไปร้องขอความช่วยเหลือที่ศูนย์คุ้มครองสิทธิและเสรีภาพประชาชนจังหวัดสาแก้วนะ
ให้เขาช่วยฟ้องแพ่งเรียกเอาทรัพย์สินคืนไว้เลี้ยงชีพในยามแก่ชรา

นายสันทัศน์บอกว่าเอาจริงนะมันก็เสียใจแหละทุ่มเทให้ขนาดนั้น
พอผมหมดตัวเขาไม่อยากอยู่กับผมผมก็ไม่ติดนะก็ไม่ว่าหรอก
ผมก็อยากจะตั้งหน้าตั้งตาทำงานอยู่กับตัวเองไปนี่แหละ
แต่ขอเงินคืนมาบางส่วนได้ไหมเพราะตอนนี้เนี่ยเป็นศูนย์ไม่เหลืออะไรเลย

รถหายเกลี้ยงรถไถก็ไม่มีรถยนต์ก็ไม่มีกระบะก็ไม่มี
ทุกวันนี้เหลือซาเล้งขายเสื้อผ้ามือสองหารายได้เลี้ยงชีพไปวัน

ผมเนี่ยเป็นหนี้เป็นสินแล้วก็หากินไปวันแล้วขายของก็ไม่ค่อยได้
รถเสียมั่งไฟก็โดนตัดไปสองรอบแล้วหาส่งเขาไม่ทัน ไฟฟ้าครับ

ก็ขายผ้าเก่าเอาซาเล้งไปเนี่ยผมก็ถอดซาเล้งมารถคันนี้มา
ขายผ้าเก่าก็รองเท้ามือสอง

ไปขายแถวทุ่งมหาเจริญแล้วก็ วัดไซทองนายาว
แล้วก็ไปวางใหม่วันนั้นก็ไปรถพัง รถไม่ติด ขากลับ

เพราะว่าเขาไปทำงานอยู่ต่างประเทศสามสิบปีก็ไปหลายประเทศแล้ว
แต่ว่าบริษัทจะส่งงานที่ไหนให้แล้วก็เก็บหอมรอมริบมาตลอด
ส่วนตัวเคยมีภรรยามาแล้วสามคน คนแรกอยู่ด้วยกันยี่สิบกว่าปี
คนที่สองอยู่ด้วยกันเจ็ดปีซึ่งเขาก็ดูแลอย่างดีนะ
ให้เงินใช้ดูแลเป็นอย่างดีแต่มันก็มีเรื่องราวให้ต้องเลิกรากัน
มาเจอคนที่สามก็คือสาวร้านเสริมสวยนี่แหละ
ก็ตั้งใจจะลงหลักปรักฐานโอ้โหที่ไหนได้หนี้เพียบเลยค่ะ